สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับในปีที่ผ่านมาก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น
เมืองไทยของเราต้องเผชิญกับภาวะภัยแรงอย่างหนักนะครับ
เหตุผลแล้วก็ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากปรากฏการณ์
เอลนิโยที่มีกำลังแรงเลยทีเดียว
แน่นอนครับตอนนี้ปรากฏการณ์นี้กำลังจะสิ้นสุดลง
แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือปรากฏการณ์อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่จะเข้ามาแทนที่
เป็นปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามกับปรากฏการณ์เอลนิโยก็คือลานิยานั่นเองครับ
ปรากฏการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเราอย่างไรบ้าง
วันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับปรากฏการณ์ลานิยาเนี่ยนะครับ
ถ้าหากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามกับปรากฏการณ์เอลนิโยครับ
นั่นก็หมายความว่าจะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วมได้ในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งอุณหภูมิบริเวณเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นจะเย็นกว่าปกติ
จากภาวะปกติแล้วกระแสลมจากทิศตะวันออกจะพัดจากชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้
ไปทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งจะพัดเอากระแสน้ำอุ่นบนพื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิกไปกองรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
แล้วก็ยกตัวขึ้นบริเวณประเทศอินโดนีเซียก็จะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
รวมไปถึงทวีปออสเตรเลียทางตอนเหนือ
ส่วนปรากฏการณ์ลานิยาจะมีลักษณะใกล้เคียงกับภาวะปกติแต่ก็จะมีความรุนแรงกว่า
โดยกระแสลมสินค้าจากทิศตะวันออกที่พัดไปทางทิศตะวันออกนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นครับ
สูงกว่าค่าปกติและยกตัวขึ้นเหนือประเทศอินโดนีเซีย
จากการที่อากาศยกตัวขึ้นจึงสามารถที่จะเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ

ทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักจนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วม
ในบริเวณแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนตกหนักเช่นเดียวกันครับ
ในขณะที่กระแสน้ำเย็นใต้มหาสมุทร
บริเวณชายฝั่งประเทศเปรูก็จะยกตัวขึ้น
แทนที่กระแสน้ำอุ่นที่อยู่บริเวณผิวน้ำ
ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ชายฝั่งประเทศเปรูนั้น

มีฝนตกน้อยกว่าค่าปกตินั่นเอง
คุณผู้ชมครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า

ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา

จากการตรวจสอบข้อมูลจากอุตุนิยมวิทยาของทางออสเตรเลีย

ปรากฏการณ์ลานิยานี้จะส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยจะกินระยะเวลายาวนานถึง เก้าถึงสิบสอง เดือนละทีเดียว
สัญญาณเริ่มต้นนั้นจะเริ่มเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมครับ
เริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาในเมืองไทยของเรา

ในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน
จากฝนแล้วสิ่งหนึ่งที่จะมาพร้อมกับปรากฏการณ์นี้ก็คือ
การว่าก็จะทำให้อุณหภูมิในไทยนั้นลดต่ำลงด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมปรากฏการณ์ลานิยา
ยังคงต้องจับตากันต่อไปแน่นอนครับ
ต่อวิถีชีวิตเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมากับปรา
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เรานำมาย้ำเตือนกัน
เพื่อที่จะรับมือสำหรับภัยทางธรรมชาติ
อาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับคุณได้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ